ไปดูเรื่องนี้สารอนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
ตำรวจหกนายลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับที่ถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงิน
แต่ว่าเรามีจังหวะมีช่วงที่นะครับตำรวจเนี่ยถูกนำตัวส่งฝากขังต่อศาลครับ

พี่นำเกียรติเป็นยังไงบ้างครับพี่เกียรติ สบายดีนะครับ สบายดีครับ ครับสุภาพติดครับสุภาพติดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่นำเกียรติกังวล อะไรไหมคะกังวลอะไรไหมคะพี่นำเกียรติ
ดูข่าวมาสองวันแล้วคนนี้ใครพันตำรวจเอกภาคภูมิเดินมาฟ้าบ
เดี๋ยวนักข่าวถ่ายปิดประตูก่อนคนที่ตามลงมาเป็นใคร
คือพลตำรวจตรีนำเกียรติครับ
นี่ท่านยังส่งยิ้มส่งยิ้มให้กับนักข่าวบ้าง ครับ
นี่แหละเป็นจังหวะที่ผมว่านะครับ
เป็นการนำตัวทั้งสองนายส่งฝากขังต่อสาร
คือทางพันธุรกิจเอกภาคภูมิอาจจะไม่ได้พูดอะไรสีหน้าเรียบเฉยมาก
แต่ทางพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยท่านก็นะครับยิ้มแล้วก็พยักหน้าให้นักข่าว
คือนักข่าวถามเครียดไหมนะครับยิ้มแต่พยักหน้าผมก็ไม่แน่ใจว่าหมายความว่ายังไง

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลห้าคุมตัวผู้ต้องหาในคดีฟอกเงินเว็บออนเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็บัญชีม้ารวมสิบห้าคนนะครับเป็นตำรวจหกนายได้แก่
พลเรือนอีกเก้าคนมีใครบ้างได้แก่
นางสาวยุภาพรนางแสงเดือนนางสาวเรไรนายกิติศักดิ์นางสาวชนสิตานายบัณฑิต
และนางสาวทักษพรครับทั้งหมดถูกส่งตัวฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ตอนนั้น
แต่คุณผู้ชมครับก่อนหน้านั้นมีผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือนหนึ่งคนนะ
ก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเป็นลมเป็นลมนะครับ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วค่อยส่งไปฝากขังต่อสารต่อไป
สำหรับผู้ต้องหาทุกคนเนี่ยพนักงานสอบสวนนะครับ
คัดค้านนะฮะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
คัดค้านการประกันตัวเพราะว่าให้เหตุผลต่อศาลบอกว่า
เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงและบางส่วนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
กลัวกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพญาหลักฐานและกลัวจะหลบหนีฮะ
เมื่อเย็นวานนี้สารอาญากรุงเทพใต้ท่านอนุญาตครับ
ท่านอนุญาตให้ประกันตัวนายตำรวจหกนาย
หลังจากวางเงินประกันคนละหนึ่งแสนบาท
โดยมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศเช่นเดียวกับใครล่ะ
นายที่ได้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้
พันธุ์ตำรวจเอกเขมรินไงพันธุ์ตำรวจเอกอาริสไง
ที่ประกันตัวไปก่อนหน้านี้ไงครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นพลเรือได้ประกันตัว
ทั้งหมดยกเว้นทั้งหมดทำไมมียกเว้น
ยกเว้นคนหนึ่งนะนายกิติศักดิ์เนี่ยนะเพียงคนเดียว
สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกคุมตัวแล้ว สิบเจ็ด คนจาก ยี่สิบสาม คน
เหลือผู้ต้องหาที่มีหมายจับอีกหกคน

นางสาวพิมพิราชนายคันชิตนายกิติชัด
นางสาวสุปรียา นายพัชิรวัตร
แล้วก็นางสาวพิชชารัฐโอ้โหชื่อแต่ละคน

คนนี้ถ้าถูกจับสงสัยสารไม่ให้ประกันหรอก
อันนี้ผมคาดการณ์เพราะว่าคุณหลบหนี
หลบหนีมีพฤติการหลบหนีเนี่ยนะครับศาลท่านก็อาจจะพิจารณาไม่ให้ประกัน
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามีอัตราโทษสูง
นายตอนแรกได้ประกันตัวไปก่อนสอง
แล้วก็เมื่อวานประกันตัวอีกหกเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทั้งแปดนายตำรวจเนี่ยคุณผู้ชม
มีเจ็ดคนที่โดนข้อหาสมคบกันฟอกเงิน
ส่วนคนเดียวที่โดนไปสองข้อหาเลย
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิ คนนี้เลย
ถูกต้องโดนไปสองข้อหานัก
ทั้งร่วมเอ่อทั้งเรื่องของการฟอกเงิน แล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าของบ่อนพนันออนไลน์ด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยกรณีตำรวจที่เป็นตำรวจใต้บังคับบัญชา โอ้โห
ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ถูกออกหมายจับแล้วประกันตัวได้ก็จริงแต่ว่าข้อหาที่บอกเนี่ยค่ะเจ็ดนายเนี่ยแจ้งข้อหาเดียวนะ
คือสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
และได้มีการทำผิดฐานฟอกเงิน
เพราะเหตุได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน
เอาเจ็ดรายชื่อที่บอกโดนข้อหาเดียว
ถ้าเกิดเรียกข้อหาง่ายก็คือสมคบกันฟอกเงินนั่นแหละ
พลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
พันธุ์ตำรวจเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐ

พันธุ์ตำรวจโทคริสปริยเกต
พันธุ์ตำรวจตรีชานนท์อ่วมทร

แล้วก็สิบตำรวจเอกอภิษฎคนยง
ส่วนอีกหนึ่งคนที่บอกว่าโดนสองข้อหานัก
คือพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัย
ข้อหาสมคบกัน

อันนี้คือเหมือนกับอีกเจ็ดนาย

ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรง

หรือเข้าพนันโดยการเล่นทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน

ร่วมกันเป็นเจ้าของบ่อนออนไลน์นั่นแหละ
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยมีภาพถ่ายคู่กับมินนี่
มินนี่บอสมินนี่เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้
แล้วก็โดนจับไปแล้วตั้งแต่สามสิบกรกฎา
หลังจากนั้นมินนี่ก็ได้รับการประกันตัวออกมา
ตำรวจพีซีทีเนี่ยเขาไปเจอหลักฐาน
หลักฐานที่ว่าที่เห็นถึงความเชื่อมโยงกัน
เป็นแชทไลน์รวมถึงเส้นทางการเงิน
ระหว่างพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิกับมินนี่
คือในมือถือเนี่ยพอเข้าไปดูแล้วปั๊บ

อันนี้เป็นภาพที่มีการถ่ายคู่กัน
ก็แสดงถึงทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทสนมกัน
ใช้คำนี้รวมถึงมีเส้นทางทางการเงินนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิโอนเงิน
โอนเงินจากบัญชีม้า
ให้ตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กอีกเจ็ดนาย

ให้บุคคลใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กคือใครคุณแม่

ค่ารักษาพยาบาลคุณแม่ปีละสองล้านกว่า
โอนให้แม่สี่แสนโอนให้น้องชายสี่แสนกว่าบาท

ค่า ถือไปสี่หมื่นกว่าบาทนี่แหละ โทรศัพท์

เช่นเดียวกันกับมินนี่ไปด้วยนะคะ
เรื่องการโอนเงินเนี่ยคุณผู้ชมว่า

ค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่รองโจ๊กเท่านี้

เมื่อวันจันทร์หลังจากตำรวจคอมมันโดไป

บุกไปค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กแล้วทีนี้บิ๊กโจ๊กก็บอก
เฮ้ยนี่มันเป็นการหลอกสารขอหมายค้น
แต่มีคนนึงตั้งคำถามว่ามันจะไปหลอกได้ยังไง
ก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ท่านนี้เลย
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมครับก็มาให้สัมภาษณ์
แล้วก็แสดงหลักฐานเชิงตั้งคำถามไปถึงการชี้แจงของรองโจ๊ก
เรื่องแรกเลยคุณอัจฉริยะมองว่าที่บิ๊กโจ๊ก
โวยทีมสอบสวนว่าไปหลอกสารขอหมายค้นบ้านตน
แล้วไม่ระบุชื่อตนเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
มันจะหลอกได้ยังไงเพราะเมื่อไปตรวจสอบ
พบว่าบ้านห้าหลังที่ติดกันนะคุณผู้ชม ครับ
ชื่อเจ้าของเป็นเฮียแตมอุดรธานีสามหลังนะ
อีกสองเป็นชื่อของเมียเฮียแตม
เอาก็เท่ากับว่าทั้งห้าหลังไม่มีชื่อบิ๊กโจ๊กเป็นเจ้าของเลย
คุณอัจฉริยะจึงบอกว่านี่ไม่ใช่การหลอกสาร
ส่วนเรื่องที่สองกรณีบิ๊กโจ๊ก
มีภาพปรากฏคู่กับบอสมินนี่ผู้ต้องหาคดีเว็บพนันเนี่ย
แล้วยังมีคุณเอสุภาชัยผู้จัดการดาราชื่อดังมาร่วมเฟรมด้วย
คุณอัจฉริยะก็สงสัยว่าถ้าไม่รู้จักกัน
แล้วโผล่มาร่วมงานเลี้ยงมาร่วมเฟรมถ่ายรูปด้วยกันได้ยังไง
อันนี้ในมุมของคุณอัจฉริยะนะคุณผู้ชม
แล้วมินนี่เองก็เอี่ยวคดีเว็บพนัน
ซึ่งมีการโอนเงินผ่านบัญชีม้าชื่อบัญชีของนายคันชิต
แล้วคุณผู้ชม นายคันชิตเนี่ย มีประวัติต้องโทษห้าคดียาเสพติดนะ
แล้วยังเป็นมีชื่อเป็นคนจ่ายค่าไฟให้กับบ้านห้าหลังนั้นด้วย
ฟังคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
การจ่ายค่าไฟนะครับผู้ต้องหานะครับ ที่ใช้ของมินนี่นะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับถึงห้าคดีตาม ตามภาพเลย
บุคคลนี้นะครับ เนี่ยบุคคลที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
อันนี้เป็นภาพในงานวันที่มินนี่ร้องเพลงคู่กับบิ๊กโจ๊กนะครับ
เอาหลักฐานให้ดูเนี่ยนะครับที่บอกไม่รู้จักมินนี่ไม่รู้
เป็นคนเอาเงินให้ค่าไฟลูกน้องไปจ่ายเงินนะครับ
หลักฐานปรากฏชัดเจนว่าคนที่จ่ายเงินค่าไฟจริงไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าเป็นญาติญาติจริงไหมญาติฝ่ายไหน
คุณผู้ชมจะเชื่อรองโจ๊กหรือจะเชื่อคุณอัจฉริยะสุดแล้วแต่เลยนะ
แต่คุณอัดยังมีอีก คุณอัจฉริยะเนี่ยเปิดภาพจากเพจเหยื่อคุณผู้ชมฮะ
เป็นแชท ของพัน ตำรวจเอกเขม รินทร์พิษสมัยหนึ่งในลูกน้องบิ๊กโจ๊ก บ้านของจำนวนห้าหลังที่
ภูมิกับเปียกคุณผู้ชมส่งข้อความร่วมประมูลพระเครื่อง
แจ้งราคาที่เจ็ดล้านแปดแสนบาทนี่ครับ
ซึ่งพระที่ประมูลเป็นของเซียนพระ
ซึ่งเป็นพยานในคดีเป้รักผู้การ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
จึงเกิดคำถามว่า ผู้กำกับเปียกหรือว่าพันตำรวจเอกเขมริน
เอาเงินประมูลมาจากไหน เจ็ดล้านแปดแสนเนี่ย อ่า ครับ
แล้วเจ้าของพระยังถูกบิ๊กโจ๊กกันไว้เป็นพยานในคดีเป้รักผู้การด้วย
คุณอัจฉริยะก็เลยเชื่อว่าทุกเหตุการณ์มันเชื่อมโยงกัน
เพราะมีคนของบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
อย่างไรก็ตามวันนี้จะนำหลักฐานไปยื่นปปชให้ตรวจสอบ
และเชื่อว่าคดีนี้มีผู้เตรียมโดนหมายจับอีกอย่างน้อยสี่กลุ่ม
กลุ่มเนี่ยมีทั้งนักข่าวและนักกฎหมายอยู่ในนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
เอาคุณผู้ชมครับ ก็ข่าวแบบนี้นะ
ครับ ใช้ใจแบบประชาชนดูไปแล้วก็รับฟังข้อมูลไปทั้งสองฝั่ง นะครับ อืม
นะครับผู้จัดการนักแสดงและผู้จัดละครชื่อดังยืนยันว่าไม่รู้จักกับมินนี่ครับ
เนี่ยครับที่มีถ่ายรูปร่วมในงานเลี้ยงขอบคุณแบบว่าพี่น้องที่ช่วยงานศพพ่อ
นะของของบิ๊กโจ๊กอะคุณผู้ชม คนใกล้ชิดของคุณเอสุภาชัยชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
หลังจากรูปนี้มันโผล่ออกมาในรูปจากซ้ายใครอะคุณสิรินดาหักพานพอนามสกุล
ส่วนเนี่ยฮะคนกลางทางขวามือถัดมาก็ไม่ต้องบอกบิ๊กโจ๊กนะครับ
ส่วนถัดไปก็คือนี่แหละนี่แหละนางสาวสุชานันหรือมินนี่
ถัดมาก็สวยแบบนี้พี่เอสุภาชัย นะครับครับ
ผู้จัดละครชื่อดังนะครับแล้วเป็นผู้จัดผู้จัดการนักแสดงชื่อโด่งดังนะครับ
คนใกล้ชิดของพี่เอยืนยันว่าพี่เอไม่รู้จักมินนี่หรอกรูปที่ถ่ายน่ะ
เป็นวันที่พี่เอเนี่ยไปร่วมงานที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็ภรรยาของท่านเนี่ยจัดเลี้ยงขอบคุณลูกน้องและคนสนิทที่ไปช่วยงานศพ
ดาบตำรวจสวัยหักพานพ่อของบิ๊กโจ๊ก
ซึ่งวันนั้นพี่เอเข้าใจว่าเข้าใจว่ายังไงพี่เอเข้าใจว่ามินนี่เนี่ยเป็นนักร้อง
ที่จ้างมาถูกจ้างมาร้องเพลงในงาน เราก็ไปตรวจสอบซิไปตรวจสอบ
ร่วมงานเลี้ยงนี้จริงคุณผู้ชมโพสต์เมื่อวันที่เท่าไหร่
มีนาคมครับนะครับแต่รูปที่พี่เอโพสต์เป็นรูปที่ถ่ายกับบิ๊กโจ๊ก
กับคุณกุ๊บกิ๊บภรรยาของบิ๊กโจ๊กไม่มีมินนี่อยู่ในเฟรมไม่มีมินนี่อยู่ในรูป
นู้นไกลเลย

คุณพ่อของบิ๊กโจ๊กนะครับ
ซึ่งก็ตรงกับคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊ก
งานเลี้ยงขอบคุณลูกน้องและทุกคนที่ไปช่วยงานศพพ่อ
ส่วนมินนี่ไม่มีใครรู้จักน่าจะเป็นลูกน้องคนสนิท
เป็นคนพามานะครับดอม
ถ้าสมมุติว่าเราจัดงานสมมุติสมมุติเราจัดเป็นเจ้าภาพงาน
แล้วก็มีคนมาช่วยงานแล้วสมมุติว่าเราก็จัดงานเลี้ยงขอบคุณ
สมมุติว่ามีคนพาพาสาวมาพาสาวมา
เราจะไปถามเขาไหมว่าเอ๊ะ ใครวะนั่น ใครอะ
ถ้าไม่สนิทจริงถ้าไม่สนิทจริงพี่ก็ไม่กล้าถาม

สมมุติผมจัดงานเลี้ยงขอบคุณคนที่มาร่วมงานศพ
ผมเชิญพี่เบิร์ตมาแต่พี่เบิร์ตพาพี่น้ำแข็งมา

จู่ๆให้ผมไปถามพี่เบิร์ตว่า พี่เบิร์ตคนนี้ ใครอะ มันก็ ไม่ใช่ เปล่า
คือโดย มารยาท ถ้าถ้า มีถ้ามีโดยมารยาทเขาก็ไม่ถามกัน เออ ค่ะ เออเออ ครับ
นะอาจจะมองยิ้มกุ้มกิ่มกันหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
นี่คือผมถึงบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมฟังข่าว
แล้วตามข่าวคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบปุถุชน
แบบปุธุชนอ้าวอย่างนั้นเชื่อมอีกเชื่อมอีก
ถ้าอย่างนั้นไม่รู้จักมินนี่แล้วพี่เอกับบิ๊กโจ๊กอะ

คนตายนี่อ๋อคนตายนี่
รองโจ๊กคนสงขลาใช่ไหม คนใต้เนี่ยเขารักพวกพ้อง
ถ้าคุณคือแค่แบบว่ารู้ว่าอยู่ภาคเดียวกันเนี่ยเขาบอกคนบ้านเดียวกันแล้ว
คนบ้านเดียวกันก็มีการประเมินว่าน่าจะเป็นเพราะคนใต้ด้วยกัน

เออพี่เอคนคอนบิ๊กโจ๊กคนสะเดาสงขลาน่ะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะว่าเขาน่าจะสนิทกันด้วยเหตุผลนี้ครับ

นี่ เห็นไหม เออ เอาลอง ดูค่ะ
นี่ป้ายไวนิวขนาดใหญ่เลย
ชาวใต้ส่งกำลังใจให้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน แล้วก็บิ๊กโจ๊กสู้สู้ บิ๊กโจ๊กสู้สู้แบบนี้อยู่หน้าสโมสรตำรวจค่ะ ครับ เออ
แล้วก็เข้ามาในอาคารนี่เอาดอกไม้ดอกกุหลาบแดงมานะคะ
รวมถึงมีแจกันสตอมามอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ้ายันสมเด็จเจ้าพระโคะนะคะที่จังหวัดสงขลา
แล้วก็มีคาถาบูชามอบให้กับบิ๊กโจ๊กจะได้แคล้วคลาดจะได้ปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง
บิ๊กโจ๊กก็รับนะนี่ขอให้กำลังใจท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็รับมอบแจกันดอกไม้รับมอบดอกไม้แล้วก็ขอบคุณนะคะ
ตัวแทนสมาคมชาวปากใต้บอกกับทีมข่าวว่ามาวันนี้ส่งกำลังใจให้
แล้วรู้ไหมทำไมทำไมพี่น้องสมาคมชาวปากใต้เขาต้องมา
เพราะอะไร เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ไง
นี่แหละคือที่มาที่ไปคุณผู้ชมว่าเพราะอะไร
ทีนี้พอมีข่าวไปตรวจค้นบ้านพักก็อ้าวนี่อยากมาให้กำลังใจ
ถึงแม้จะเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรไง
แล้วพี่น้องสมาคมชาวปากใต้เนี่ยบอกว่าให้อยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กโจ๊กด้วย
ถ้าเกิดถามพวกผม ถ้าเกิดถามพวกเราชาวสมาคมปักใต้เนี่ยนะคะ
ถ้าเปรียบนะบิ๊กโจ๊กถ้าเป็นเพชรคือเพชรแท้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้หรอกแต่ว่ามันพิสูจน์มาก่อนหน้านี้แล้ว
เคยโดนสั่งย้ายไปใช่ไหมแล้วสุดท้ายก็กลับมา
แล้วครั้งนี้พวกผมก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของบิ๊กโจ๊กด้วย
ทีนี้พอพบปะกับสมาคมชาวปากใต้ที่มาให้กำลังใจแล้วเนี่ยนะคะ

ให้สัมภาษณ์เมื่อวานตอนเย็นก็ค่อนข้างยาวพอสมควรเลย
ก็ยืนยันค่ะว่าไม่เคยรับเงินจากเว็บพนัน
และเส้นทางการเงินที่นำเสนอข่าวไปเอาก็เป็นเงินของผม
เป็นเงินเป็นเงินของผม
แล้วก็ในการทำแต่ละคดีแต่ละครั้งมันต้องใช้เงินเยอะนะ
เงินที่ได้มามันไม่พอหรอกมันต้องควักเงินส่วนตัว
โอ้มันเอาเยอะอะผมบอกแค่นี้แล้วกันเยอะท่านผบตรรู้ แล้วแล้วบิ๊กโจ๊กเอาเงินมาจากไหนอะเป็นตำรวจระดับต่อให้รองผบตรก็แหมมันจะเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
อ้าวพี่รู้ไหมพ่อผมแค่พ่อผมที่เสียชีวิตไปแล้ว

และที่แม่ยายที่เป็นผู้จัดการมรดกก็เกือบพันล้านแล้ว ไอ้ยะ โอ้โห แต่ผมหรือไปเรียนต่าง
ที่มาของเงินเนี่ยนะผมตอบได้หมดแหละนะครับ
เพราะอะไรครับเพราะเฉพาะเฉพาะพ่อตาผมเสียเนี่ย
มรดกที่ที่กำลังจะรับมอบอยู่นี้นะครับ

ก็เกือบพันล้านแล้วผมไม่ได้ใช้เงินจากเว็บพนัน นะ
เงินของผมคือเอาอย่างนี้นะครับ
ผมมีเงินเอ่อผมมีเงิน
เงินรายการรับที่พบมอบนะแต่เราต้องเข้าใจว่ามันไม่พอนะครับ
แล้วสื่อก็เห็นว่าผมทำงานขนาดนี้นะทำงานทั้งประเทศนะครับ
มันก็ต้องใช้เงินนอกเหนือจากนั้นก็คือเงินส่วนตัวนะครับ
มันไม่มีใครเอาเงินส่วนตัวมาทำงานหรอกนะ
แล้วผมถามคนเดียวว่าผมไม่เงินผมไม่เอาเงินส่วนตัวมาเนี่ยนะ
แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมทำงาน
โอ้ยพี่เบิร์ตเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือแค่บอกว่า
แค่เงินของมรดกเฉพาะพ่อตาที่เสียชีวิตไป
มรดกที่กำลังจะรับมอบแม่ยายเป็นผู้จัดการมรดกก็เกือบพันล้าน
แปลว่ากำลังจะรับมอบใช่ไหม
ก็คือจะบอกว่ามีมีตังค์มันคือไม่ได้เดือดร้อน
แต่ว่าบิ๊กโจ๊กครับด้วยความเคารพแต่ไอ้เส้นทางการเงินเนี่ย
ต้องชี้แจงให้ได้นะเพราะว่าถ้ามองแบบปุถุชนทั่วไป
ทำไมมันต้องให้ลูกน้องไปจ่ายอะ ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเองนะครับ ครับ
เดี๋ยวมีคำอธิบายแต่ว่าอ้าวมันไปผ่านบัญชีม้าได้ยังไง
มันไม่ผ่านบัญชีม้าได้ยังไงอะเอาบัญชี ม้าทำไมก็เงินของตัวเอง ค่ะ
เอาล่ะถ้าไปให้ลูกน้องเนี่ยนะครับไปจ่ายค่าใช้จ่ายให้ตัวเองเนี่ย
มันเข้าใจได้แหละคนระดับนี้นะครับเขาไม่ทำไม่จ่ายค่าน้ำมันค่าไฟเองหรอกครับ
แต่ทำไมไปผ่านบัญชีม้าล่ะอันนี้แหละบิ๊กโจ๊กต้องอธิบาย
แล้วรองโจ๊กท่านรู้หรือเปล่าว่าลูกน้องใช้บัญชีม้าในการจ่ายเนี่ย
นี่ไงแล้วที่รองโจ๊กบอกด้วยนะว่าจริงๆอะก่อนจะตรวจค้นอะคือคือมีการโทรศัพท์
คุยกันกับผบตรแล้วท่านผบตรบอกว่าได้รับรายงานว่าจะมีการตรวจค้น
แล้วก็บอกกับผู้ที่จะตรวจค้นนะว่าถ้าเกิดจะตรวจค้นขอให้แจ้งก่อน
ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาเหรอ เหมือนกับว่าอ้าวถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะแปลว่าผบตรก็ไม่ทราบเรื่อง
มาสิ เออคำสั่งนี้ไม่ได้มาจากผบตรอะแล้วมาจากใครอะมาจากใครอะ แล้วมั่นใจนะยังยืนยันอีกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง อืม อ่า
รองโจ๊กก็บอกว่ารู้แล้วด้วยว่า ใครเป็นคน สั่ง เออ เออ
แล้วจำได้ไหมพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตที่รองโจ๊กบอกว่า
คนที่สั่งการคือคนที่กำลังจะมีชื่อ
โดนหมายเรียกหรือหมายจับเหมือนกันด้วย อ่า
เดี๋ยวดูกันต่อไปดูยาวนะ
ดูยาวเราจะจี้จี้จี้ในทุกจุดในทุกฝ่ายคุณผู้ชมครับใช่